เจ้าของร้านคาเฟ่อยู่ไม่สุขเลย
วันดีคืนดีจู่มีถุงขยะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ผู้ใหญ่บ้านก็เลยมาถึงที่ร้านเขา

เรามึงไปมึงไปมึงไป เขาแจ้งเรื่องมาหาเราทิ้งขยะหัวผู้ใหญ่วีอะกูอยู่มานานกูเป็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งสจ มีอะไรครับ ครับ เขาแจ้งว่าอะไรนะผู้ใหญ่ หาว่าทิ้งขยะในร้านเขา มาวันนี้เป็นศัตรูกัน เราจะทำมาหากินกันยังไงล่ะคุณผู้ชมฮะ

จะมาข่มขู่ฝั่งเจ้าของร้านคาเฟ่ครับ

เจ้าของร้านคาเฟ่เขาส่งไปที่

แล้วก็ชี้แจงว่าผู้ใหญ่บ้าน

บุกคาเฟ่เขาจะมาทำร้ายพนักงานเขา

กูอยู่มานานแล้วเป็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งสจ.
วันนี้เราเป็นศัตรูกัน

นักข่าวก็เลยเดินทางไปที่คาเฟ่จุดเกิดเหตุครับ

กับเจ้าของร้านอย่างคุณธนศักดิ์

ในวันเกิดเหตุคือเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา

จู่เนี่ยมันมีถุงพลาสติกใส

ครัวผู้ใหญ่วีนี่ไงแบบนี้
คุณผู้ชมฮะครัวผู้ใหญ่วี

พี่โยนขยะมาในร้านทำไมอะ
ปลายสายเนี่ยเป็นผู้หญิงรับพูด
มันทำไม ไม่มีใครโยนเข้าไปบ้านหรอก หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมงครับปรากฏผู้ใหญ่บ้านคนนั้นน่ะที่ใส่หมวกเสื้อขาว
มาถึงที่คาเฟ่ของ

เข้ามาก็ถามว่าไหนใครโทรไปแจ้งความ

แล้วก็ข่มขู่ด้วยว่ากลัวอยู่มานานแล้ว
จะตำรวจจะนักการเมืองท้องถิ่นกูรู้จัก

พคูคศก็มากินเลี้ยงที่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านก็เดินอ้อมไปหลังร้าน

ช้างก็คือลูกน้องที่ตัดกิ่งไม้อยู่หลังบ้านเนี่ย

วิ่งมาไล่ฟันคนในคาเฟ่
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเคยมีขยะปริศนาโยน
เข้ามาในคาเฟ่ของคุณธนศักดิ์

ถืออาวุธจะมาฟันคนในคาเฟ่

อย่างไรฟังคุณธนศักดิ์ดีกว่าครับ
แล้วจะให้ผมทำไงตรงนี้แหละผมก็คือรู้สึกว่า
มันรู้สึกแย่ว่าหรือว่าที่เขาพูดจริง

กังวลแค่ว่าเรากลัวในอนาคตไง
ยิ่งรู้จักผู้ใหญ่เยอะอย่างที่เขาพูดเนี่ย

ที่ที่เกี่ยวกับจากเคสอย่างของผู้ใหญ่นกอะไรเนี่ย

นี่ไงคุณผู้ชมมี เอ่ยชื่อกำนันนกด้วย อืม
เพราะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลหรือไม่

ฟังฝั่งคาเฟ่ไปแล้วผู้ใหญ่ล่ะเป็นยังไง
นักข่าวเลยไปไปที่ไปหาผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ
แต่ไม่เจอตัวนะเจอลูกชายผู้ใหญ่บ้านครับ

ลูกชายผู้ใหญ่บ้านยอมรับว่าถุงขยะต้นเหตุ
เป็นถุงขยะจากร้านของพ่อผมจริง
แต่ไม่มีพนักงานคนไหนเจตนายนถุงขยะข้ามไปฝั่งคาเฟ่นะ
แล้วพอเอามาตรวจสอบดูก็พบว่าน่าจะเป็นหมาจรจัด

ส่วนคนงานในช้างในช้างคนงานที่ถือขวานเข้าไป
ไล่ฟันคนของคาเฟ่ในวันนั้น

ลูกชายผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่านั่นไม่ใช่พนักงานร้าน
แต่เป็นอดีตคนงานชื่อช้างนี่แหละ
ปัจจุบันโดนไล่ออกไปแล้วแล้วในวันเกิดเหตุ
ทางร้านก็จ้างในช้างมาตัดกิ่งไม้หลังบ้าน

และเข้าไปไล่ฟันคนของร้านคาเฟ่แบบนั้นครับ
อย่างไรก็ตามในฐานะลูกชายก็ขอรับผิดและขอโทษแทนพ่อด้วย

รู้จักตำรวจกระทั่งตำรวจสพคูคศมากินเลี้ยงที่บ้านเขาบ่อย
รู้จักนักการเมืองท้องถิ่นรู้จักตำรวจอะไรต่างนานา
เดี๋ยวต้องรอแล้วกันรอผู้ใหญ่บ้านมาชี้แจงนะครับ

ปราบปรามอยู่เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือตอนที่มาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
บอกว่าก็ต้องเริ่มที่อุตรดิษฐ์ก่อน

ว่าการดำเนินงานของทางฝั่งมหาดไทยจะเป็นยังไงนะคะ